เบลล่ารานีค่ะโพสต์ภาพคุณพ่อคุณผู้ชมภาพนี้นะคะ
แล้วก็มีข้อความประทับใจจริงค่ะ

ซึ่งอย่างที่ทราบค่ะคุณพ่อของน้องเนี่ยเขาจากไปแล้วนะคะ
พร้อมกับเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษใจความว่า
สาวน้อยคนนี้ต้องการอ้อมกอดจากฟากฟ้า
ข้อความซึ้งกินใจแล้วก็ภาพย้อนวานของเบลล่า

แล้วก็ส่งอีโมติคอนรูปหัวใจให้มากมายเลยล่ะค่ะ
และโพสต์นี้เองของเบลล่านะคะอดีตคนเคยรักอย่างพี่เวีย
ค่ะก็ยังมากดไลค์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูค่ะว่าพี่เวียมากดไลค์จริงค่ะ
เชื่อว่านะคะถึงแม้ว่าคู่นี้จะปิดฉาก
ความสัมพันธ์แบบคนรักกันไปแล้วนะคะ
แต่ความสัมพันธ์ในฐานะพี่น้องที่ปรารถนาดีต่อกันก็ยังมีอยู่ค่ะ
ตามที่เบลล่าเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เลยนะคะ
เพราะว่าถ้าใครติดตามไอจีของเบลล่าก็จะเห็นเลยนะคะว่า
ไม่ว่ารูปอะไรต่างที่น้องเบลล่าโพสต์เนี่ยค่ะ
ก็จะมีพี่เวียมาตามกดไลค์ตลอดค่ะ
แม้กระทั่งวันที่เบลล่าให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
ยอมรับว่าลดสถานะกับพี่เวียนะคะ

หลังจากจบงานค่ะเบลล่าโพสต์ภาพ
แล้วก็เขียนข้อความขอบคุณทุกกำลังใจ
โพสต์นี้เองนะคะพี่เวียก็ยังมากดไลค์ให้เช่นเดียวกันค่ะ
เรียกว่ายังอยู่ในสายตาของกันและกันตลอดเลยค่ะ
ส่วนวันพ่อของพี่เวียนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ค่ะ

ซึ่งก็เป็นภาพที่พี่เวียเคยโพสต์ไว้เมื่อกันยายนปีที่แล้วค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่เวียพาน้องเบลล่าไปหาคุณพ่อที่ขอนแก่น

ก็มีภาพที่นั่งทานอาหารที่บ้านกันอย่างน่ารักเรียบง่ายแบบนี้แหละค่ะ
ด้วยความที่คู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักนะคะ

คือพูดตรงนะคะอ่านตามคอมเมนต์แล้ว

ตัดสินใจมาเป็นพี่น้องไม่ใช่คนรักกันแล้วนะคะ
แต่เราเชื่อค่ะว่าความรักและก็ความปรารถนาดี
รวมไปถึงความผูกพันกันมากว่าเก้าปีนะคะ

มันเป็นพี่น้องนะคะแล้วก็อยู่คอยประคับประคองจิตใจกันนะคะ

จริงแล้วความรักเนี่ยมันไม่เฉพาะเจาะจงแค่คำว่าแฟนนะ

ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันได้

พอเรามาดูภาพเวลาเราทำข่าวนะคะ
อย่างภาพนี้ภาพมอบช่อดอกไม้ให้

แต่ว่าต้องรอดูกันต่อไปเนาะ